ท่านผู้ชมครับดราม่าร้อนในวันนี้นะฮะ
ทิศสมปองนะกับเจ๊ติ๋มทีวีภู
คือมันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเนี่ยนะฮะ
คือทิศสมปองหลังจากที่ศึกออกมาเนี่ยนะ
ค่ะก็จะเห็นว่าเขาทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากอืม
ร้องเพลงก็มีใช่ไหม
กงกิจการอะไรเยอะแยะไปหมดนี่ผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อ
นี่ไปมีสัญญากับทางทีวีภูของพี่ติ๋ม
หรือที่ว่ารู้จักกันดีในงามเจ๊ติ๋มทีวีภูหรือนี่
คือทิศสมปองเช้าวันนี้อัดคลิปเป็นการอัดคลิปบอกขออำลาบทบาทพิธีกร
จากรายการต่างของค่ายทีวีภูของเจ๊ติ๋มทีวีภู ค่ะ
มีรายการถึงไหนถึงกันรายการมาหาพาสนุกรายการโทรติดทิศตอบนี่นะฮะ
ทางสถานีโทรทัศน์ก็มีทางทีวีพัวออนไลน์ก็มี
แล้วที่สมปองเนี่ยปักหมุดเอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะย้ำนะ
บอกผมไม่ได้ร่วมรายการแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามรายการเหมือนเดิมนะครับ
คนก็มาถามถ่ายถึงสาเหตุกันเยอะแยะไปหมดว่าเออมันยังไงกันนะ
ซิทคอมมหาพาสนุก
สวัสดีครับ ผมสมปองนครสงฆ์ครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงแถลง
ให้ทุกท่านได้ทราบว่านะครับ ซิทคอมมหาพาสนุกนะครับ
รายการถึงไหนถึงกันและโทรติดทิศตอบสามรายการนี้
ผมไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามทั้งสามรายการนี้
เพราะถึงมีผมนะครับก็ยังมอบความสุขความสนุกและข้อคิด
ให้กับทุกท่านได้ผมเองก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านเมตตาติดตามผมมาตลอดนะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข วันนี้มีเรื่องแถลงชี้แจงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ นี่ที่สมปองอัดคลิปอำลาเมื่อเช้านะฮะ คือความจริงในวงการโทรทัศน์เนี่ยถ้าคนที่เขาจะ อำลาบทบาทพิธีกรรายการโทรทัศน์รายการใดรายการหนึ่งเขาก็จะบอกกล่าวกันอย่างนี้นี่แหละ ดูแล้วก็เหมือนน่าจะเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่นี่ฮะปราค่ะ ค่ะ อืม
กฏว่าหลังจากนั้น พี่ติ๋มนะฮะ คุณพันธิพาสกุลชัยหรือว่าคุณติ๋มทีวีภู นัดสื่อมวลชนบอกขอแถลงข่าวเลย นี่ฮะ ค่ะ
มีทนายความมาด้วยตอนเที่ยง
แล้วบอกโอ้โหเบื้องลึกเบื้องหลังต่างนานาบอกขอตัดขาดกับ
ทิศสมปองเลยนะ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย
อยู่ดีมาเลิกสามรายการแล้วก็ขนข้าวของ
ออกจากบ้านพี่ติ๋มเนี่ย มันยังไงกัน ขนของไปหมดเลย พี่ติ๋มเนี่ยบอกว่าตอนที่ทิศสมปองศึกมาเนี่ยนะ
ก็ชวนมาทำรายการโทรทัศน์ด้วยในนามทีวีภู รายการทางออนไลน์ด้วยให้อยู่ที่บ้านด้วยนะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าพอมาอยู่ที่บ้าน ก็ปรับปรุงพื้นที่บ้านโนรีโนเวทต่างทำห้องทำห้องให้อัดรายการ
บอกในห้องนอนอยากจะมีตู้แช่วายก็จัดหาให้นี่ประมาณอย่างนี้ด้วยนะครับ
ติ๋มบอกว่าไม่ได้ ว่าไปทาบทามหรืออยากได้ตัวสมปองนะแต่เขามาหาเราเอง
เราก็เห็นใจเขา เหมือนเห็นลูกนกหลงทางไม่มีที่อยู่รับมาอยู่ในบ้าน
รีโนเวทให้หมดไปเกือบล้านหาเสื้อผ้าแบรนด์หรูให้ใส่ หมดไปอีกแปดหมื่นกว่าบาท
มีงงมีงานอะไรติดต่อให้หมด พี่ติ๋มบอกว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนสายบุญ
รู้จักตั้งแต่ตอนที่ทิศสมปองเนี่ยเป็นพระ เนี่ยก็เลยช่วยเหลือกันมายกบ้านให้
ทำออฟฟิศออฟฟิศใหม่ให้ด้วย ทิศสมปองเองพอมาอยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
ที่บ้านที่เขามาอาศัยอยู่ตรงนี้นะที่ให้มาอยู่เนี่ยนะแล้วก็มาทำลงรายกงรายการด้วยเนี่ย
ติ๋มบอกว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นคนมีความฝันเยอะมีความทะเยอทยานอยากรวยเร็ว
ถึงขั้นเคยบอกว่าอยากรวยร้อยล้านในสามเดือนอะไรประมาณอย่างนี้
พี่ติ๋มก็บอกว่าโอ้โหคือตัวเขาเนี่ยบอกกับพี่ติ๋มว่าเขามีปัญหาเยอะมาก
ยังมีหนี้สินอยู่อีกสิบล้านเก้า สิบล้านเก้าแสนนะเป็นหนี้เพราะว่าไปซื้อที่ดินสามร้อยไร่
จะทำสวนยางพารากับครอบครัว ไหนต้องดูแลครอบครัวมีค่าใช้จ่ายอีกเดือนละแสนกว่าบาท
แต่ไอ้ครั้นบอกว่า อยากจะรวยร้อยล้านภายในสามเดือนเนี่ยพี่ติ๋มบอกได้บอกไปตรงๆเลยว่านี่คือจุดแตกหักเรื่องเงินด้วย
คือทางทิศสมปองเขาเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะได้เงินเยอะเร็ว
พี่ติ๋มก็ยังบอกกลับไปว่าโอ้โหถ้าอยากได้เงินเร็วรวยเร็วเนี่ยมันก็ต้องแบบเป็นพวกธุรกิจสีเทาแล้วล่ะมั้ง
นี่สมัยเนี่ยฮะยังบวชอยู่เขาก็ได้เจอเจออะไรกันอยู่เนี่ยนะครับสุดท้ายไม่รู้ยังไง ทิศสมปองไปแบบไม่บอกไม่มาลาด้วยเก็บของไปหมด
ในห้องที่ให้อาศัยอยู่เหลืออยู่อย่างเดียว คือรูปของพี่ติ๋ม อ่านี่นะฮะ ทีเนี้ยไอ้สัญญงสัญญาเนี่ยมันยังคงมีกันอยู่กับทางทีวีพู ว่าจะต้องทำรายการกี่รายการมีกี่เดือนอยู่กันกี่ปีตรงนี้เดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายจัดการพี่ติ๋มบอก ส่วค่ะ นในตัวของพี่ติ๋มเองฝากไปถึงทิศสมปอง บอกว่าพี่อโหสินะ
อโหสิให้ทุกอย่างให้แล้วให้เลยไม่ต้องมาเจอกันอีกไม่ร่วมงานกันแล้วขอให้โชคดีนะคะ อันนี้พี่ติ๋มเขาอวยพรจริงๆใช่ไหม ขอให้โชคดีนะคะ อะเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็อยากจะได้ตู้วายในห้องนอนนะฮะพี่ก็ต้องเออเขาอยากได้ตู้วายก็ไม่อยากให้เขาแบบ
พี่ก็ไม่รู้เขาดื่มไม่ดื่มนะแต่คนมาเล่าว่าพี่ดื่มพี่ก็พยายามไม่เชื่อ
ไม่บอกเลยค่ะไม่มาลาด้วย ไม่มีแม้แล้วก็เมื่อวานนี้ให้คนมาเก็บของทั้งหมดไปทุกชิ้น
ที่ห้องนอนเขาทิ้งไว้อยู่อันเดียวคือรูปพี่
ก็บอกว่าขอให้เขาโชคดี แล้วก็พี่อโหสิให้ทุกอย่างนะคะ
ไม่ต้องมาเจอพี่ไม่ต้องมา คิดถึงพี่อีกแล้วนะคะ
นี่ฮะอันนี้ที่พี่ติ๋มแถลงตอนเที่ยงนะ
คือคำว่าอโหสินี่คือเหมือนขอตัดขาดอะ เหมือนแบบไม่ขอให้เลิกแล้วต่อกันแบบไม่ต้องมีเวรมีกรรมกันอีกอะไรแบบนั้นน่ะ
หนี้สินอะไรที่ยังมีอยู่หรือเปล่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย

ทิศสมปองไลฟ์ต่อทันทีเลยนะฮะ
อันนี้เป็นล่าสุดช่วงบ่ายแล้วนะ

ตั้งหัวข้อการไลฟ์บอกว่าจิบกาแฟแถลงข่าวเล่าความจริง
โดยบอกว่าได้ฟังพี่สาวก็คงหมายถึงเจ๊ติ๋ม

แถลงเนี่ยนะพี่สาวแถลงขอชี้แจงทีละประเด็นแบบนี้หนึ่ง

เริ่มจากเริ่มต้นด้วยคุณติ๋มเป็นคนชวนเข้าไปอยู่เอง

เมื่อเข้าไปอยู่พบว่าบ้านกำลังรีโนเวทอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเลย
และตัวเขาก็มีวาสนาได้อยู่บ้านหลังนี้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้น
ประเด็นเรื่องเสื้อผ้าที่บอกว่าซื้อให้แปดหมื่นกว่าบาท

ส่วนตัวเขาเนี่ยพอศึกมาไม่มีชุดสำรองอยู่แล้ว
เมื่อเขาเอาอะไรมาให้ก็เอา
เป็นคนไม่แต่งตัวอยู่แล้วที่บอกว่าเลือกของแพง
ตอนนั้นทิศสมปองบอกว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรถูกอะไรแพง
ถ้าให้เลือกได้ผมคงใส่แต่ชุดฟุตบอล
ประเด็นเรื่องทะเยอทยานอยากรวย
ขอย้ำว่าตัวผมมีหนี้สินจริง
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำงานหนักแลกเงิน
และขอย้ำว่าไม่เคยเอาเงินออกมาจากศาสนาเลย
แล้วก็ย้ำว่าผมเนี่ยไม่เคยหิวเงิน
เรื่องคบเพื่อน ที่คุณ ติ๋มบอก ว่าโอ้เราจะเสียเพราะเพื่อนหรือเปล่าสวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
ที่คุณติ๋มเตือนมาจะขอไตรตรองด้วยตัวเองในเรื่องนี้

ตัวทิศสมปองเนี่ยถ้าอยากจะรวยเร็วเนี่ย
แหมมันจะมีแต่ธุรกิจสีเทาแล้วมั้งถ้าจะรวยเร็วอะ
ซึ่ง ขอบอกว่าตัวผมเนี่ยคบคนสีเทาสังคมไทย ก็
ที่บอกว่าอย่างนี้จริงแล้วยังไม่ได้เช็คประวัติใครนะเวลาไปคบใคร
ที่ว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดขอยืนยันว่าไม่มี

เพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจสีเทาอะไรพวกนี้ไม่ยุ่งอยู่แล้ว
ประเด็นตู้แช่วาย ยอมรับเลยว่าเคยลองดื่ม
จากผู้หลักผู้ใหญ่ชวนในงานสังคม
แต่ไม่ได้ว่าไปดื่มวายอะไรอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เลย
ประเด็นที่เจ๊ติ๋มระบุว่าทิศสมปองอยากรวยจนเกินไป
มันก็เป็นการพูดเล่นกันแบบทีเล่นทีจริงแบบขำ
ไอ้ที่ว่าอยากรวยร้อย ล้านในสามเดือนอะไรอย่างนี้เรื่อง ภาพยนตร์ครับ
อันนี้ที่สมปองเขาชี้แจงเป็นข้อมานะครับ
หลังจากนั้นทิศสมปองบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยก็จะทำงานอย่างเต็มที่
เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในบทเรียนของชีวิตนะ
แล้วก็ขอบคุณพี่สาวก็คือพี่ติ๋มที่ให้ความปรารถนาดีกับตัวเข้ามาเสมอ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
ฉะนั้นอย่าเห็นเป็นคนผมเป็นคนหิวเงิน
เอายาเสพติดก่อน บุหรี่ผมยังไม่สูบเลยครับ
ซึ่งจริงๆวันแรกที่ได้ได้ยินได้ฟังในสัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งก็

สมปองไม่ยุ่งธุรกิจสีเทา

ผมผมอาจจะไม่ได้เช็คประวัติอะไรขนาดนั้น
อันนี้เป็นล่าสุดจากทั้งสองฝั่งนะครับ
เราก็พยายามสอบถามไปยังทิศสมปองเพิ่มเติมนะฮะหลังจากไลฟ์เสร็จนะครับ
มันก็ยังมีประเด็นอีกหลายอย่างอย่างเช่นเออตกลงแล้วยังมีสัญญาค้างกันอยู่ไหม
หนีมาแบบสัญญายังค้างอยู่หรือเปล่ามีหนี้สินอะไรกันหรือเปล่า
อะไรยังไงมีเรื่องคาใจตรงไหนบ้าง แต่ยังติดต่อไม่ได้นะฮะ
ทิศสมปองนี่มีโทรศัพท์อยู่ห้าเครื่องนะฮะ รวมไปถึงคุณหนึ่งเลขาด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นอาจจะได้สอบถามเพิ่มเติมว่าเออตกลงมันยังไงกัน
จะถึงโรงถึงศาลไหมเนี่ยเรื่องนี้ นั่นน่ะสิคะ

คือคุณผู้ชมอะก็ส่งข้อความมาว่าแบบอุ้ยสองพศนี่ข่าวไล่เลี่ยกันเลยนะก่อนหน้านี้ก็ทิศไพรวันใช่ไหมที่ประกาศ
ไม่เป็นพิธีกรร่วมรายการรายการหนึ่งเหมือน กัน แล้วถัดมาอ้าวทิศสมปองก็ประกาศโบกมือลารายการที่ตัวเองพิธีกรอยู่เหมือนกันอีก อะไร อ๋อเอารายการ นาเน็ก เดี๋ยวค่อยๆฟังแต่ละฝ่ายก็เคลียร์กันไปกันแล้วกัน